กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตราดค่ะ
คือตำรวจเขาได้รับแจ้งว่า
มีชายพิการอายุสักประมาณหกสิบเอ็ดปีนอนเสียชีวิต
อยู่ในเพลิงพักในสวนผลไม้
ตำรวจเขาก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบ
พบว่าอ้าวเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว
หัวอยู่ส่วนหนึ่งลำตัวอยู่ส่วนหนึ่ง
คือแยกกระจัดกระจายกันอยู่เลยนะคะ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดนะคะ
แล้วสันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนตรงนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมนะคะเพลิงพักตรงในสวนผลไม้
ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็คือชื่อว่านายนิเวศปั้นแหวน
ชายขาพิการอายุสักประมาณ หกสิบเอ็ดหกสิบสอง ปีนะคะ
เห็นไหมคะไม่เห็นแล้วไม่เห็นอะไรแล้ว

เหลือแต่โครงกระดูกแล้วก็คราบเนี่ยค่ะนี่ค่ะ

พยายามที่จะเดินหาเอาชิ้นส่วนกระดูกมาต่อกัน

ปรากฏว่าหาได้เกือบครบ
แต่ส่วนที่หาไม่เจอคือส่วนศีรษะค่ะ

ก็เลยสันนิษฐานกันว่าหมาน่าจะคาบส่วนศีรษะ
ไปทิ้งไปแทะในป่าไกลหรือเปล่า

หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะคุณผู้ชม
เออทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับคุณศิวพงศ์สุวรรณอายุสี่สิบสองปี
ก็มีศักดิ์เป็นน้องเขยของผู้ตายเล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยก็คือคุณนิเวศเนี่ย
นอกจากจะขาพิการแล้วยังป่วยเป็นโรคปอด
แล้วก็แกชอบดื่มเหล้าขาวมาก
ก่อนหน้านี้แกมีเรื่องขัดใจกับพี่สาว
แกก็เลยย้ายมาอยู่ตรงเพลิงพักหรือว่ากระท่อมตรงนี้คนเดียว
แล้วสันนิษฐานว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นลมตายนะคะ
เหลือแต่โครงกระดูกแบบนี้นะคะ
อะมันก็มีเรื่องความเชื่อมาผสมปนเปย์ด้วยนะคะสำหรับข่าวนี้
เรามีโอกาสไปคุยกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านชื่อว่าคุณจันทนาอายุห้าสิบสองปี
บอกว่าก่อนหน้านี้ฝันเห็นผู้ตาย มาเข้าฝัน
แล้วก็จู่บอกว่าอยากกินเหล้าขาว

แล้วรู้ไหมคะว่าเลขที่บอกคืออะไร

รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกเก้า
นี่แหละค่ะแกก็เลยถูกรางวัลในงวดนี้ด้วยนะคะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งส่วนเรื่องของว่า
ผู้ตายจะเสียชีวิตจากอะไร
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง

หาไม่เจอ สงสัยหมาจะคาบไปหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะหยองมาก